ดูชุดไทยกันหน่อยช่วงนี้อย่างที่บอกไปว่าเทศกาลสงกรานต์ก็ยังมีกันอยู่หลายบ้านจับแต่งตรงแต่งตัวกันเป็นชุดไทยนะเมื่อวานนี้เริ่มต้นวันสงกรานต์ใครมี
ชั่นไหนขุดกันออกมาเลยค่ะสำหรับคนบันเทิงนะคะที่ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ด้วยสีสันสดใสกันแบบนี้นะคะมาเริ่มกันที่สาวเบลล่ารานีกันเลยค่ะ นี่จัด จ้า
เลคชั่นชุดไทยเมื่อ สาม ปีก่อนนะคะมากับ บทบาท อเจ้าการะเกดมาส่งความสุขให้แฟนๆแล้วก็คนไทยค่ะชุดนี้นะคุณผู้ชมจำได้เลยเขาไปร่วมงานสงกรานต์อเจ้าเนาะตอนนั้น
ในช่วงที่ละครเขาเด็ดดังเป็นพลุแตกค่ะ
โอ้โหเห็นฟิลภาพเปียกแบบนี้แหม
อยากจะโดนเบลล่าฉีดน้ำใส่อยู่เหมือนกันนะคลายเครียดกันไป

จากรูปแล้วค่ะเบลล่าก็ได้โพสต์เฮฮาอารมณ์ดีเอาไว้ด้วยนะคะ
ออกแถลงการในนามของพระนางหน่อเจ้าหลวง
อเจ้าอใจของทุกคนค่ะ
สงกรานทิพย์ปีนี้ขอให้ทุกคนปลอดโรคปลอดภัย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองสืบไป
ที่สำคัญค่ะอย่าลืมนะคะ
รักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะจ๊ะอเจ้าทุก
จ้าทุสาจ้า
อีกหนึ่งสาวที่มาแบบสวยสดงดงาม
คุณหญิงรัฐานี่คุณผู้ชม
เจ้าสาวเนี่ยนะราศีออร่าเจ้าสาวมา

เพิ่งถ่ายไปเมื่อไม่กี่เดือนนี้มาให้อวยพรคนไทยด้วยนะคะ
ก็มีการอวยพงอวยพรแฟนโครงแฟนคลับก็โอ้สวยจังเลยค่ะแบบนี้
จากนี่เลยคุณหญิงรัฐามาที่อีกคนนึงดีกว่า
คุณใหม่ดาวิกาค่ะคุณผู้ชม

ต้องให้เพราะตอนนี้อะไรยิ่งอินเข้าไปใหญ่
เพราะเธอนั้นมีคาแรคเตอร์แบบแม่วันทอง
เออมาอวยพรปีใหม่ไทยเช่นเดียวกันค่ะ

แต่ความงามเนี่ยโอ้โหสุดจริง
มีกี่คนที่ทำผมทรงนี้แล้วสวยคุณผู้ชม

คนแรกส่งประกวดโดยท่านนี้เลยค่ะ

ในชุดสีขาวครีมงดงามหรูหราแบบหญิงไทย
พร้อมคลิปสวัสดีปีใหม่ที่ดูแล้ว
หลายคนก็ชื่นอกชื่นใจ
ประทับจิตประทับใจในความงามอย่างไทยจริงค่ะ

มาติดกับน้องแก้มวิชญานีค่ะ
หยิบคอลเลคชั่นชุดไทยมาโพสต์สุขสรรค์วันสงการนี่

แก้มเนี่ยเขาผิวคมเข้มนะคะ

วิชานียิ่งสวยไปกันใหญ่จริงค่ะ

ขอเอาชุดไทยสวยสีสดมากนะคะ

ที่มีโอกาสได้เดินทางไปพบญาติผู้ใหญ่ที่ต่างจังหวัด

แต่ที่เห็นแล้วชื่นอกชื่นใจยิ้มตามไปด้วย

มาเป็นแบบชุดไทยประยุกต์แบบสมัยใหม่

ส่วนลูกชายเนี่ยถือว่าเป็นสงกรานปีแรกนะจ๊ะ

เอ็นดูนะคะบ้านนี้หน้าตาดีทั้งบ้านเนาะ

ใส่ชุดไทยแล้วโอ้โหดูสง่าเชียว